ค่ะพี่ยังเพิ่งออกจากโรงแรมไปยังไม่ถึงร้านเลยยังไม่รู้ว่า
ทางก็ยังเพราะว่าไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหน ทีนี้พี่คนขับอะเขาเป็นเกาอืม
หลีเขามารับเขาบอกว่า cancel cancel ก็บอกหนูก็ยังงงกันอยู่เลยว่าเอ้าทำไม cancel หนูก็เลยโทรถามคนที่ดิว
งานอะเขาเป็นคนไทยเขาบอกว่าพี่ไม่ต้องมาแล้วนะคะตมลงน้องก็อาจจะมีแบบเครียด
บ้างค่ะหนูก็เลยว่าถ้าไปเสพทุกคอมเมนต์มันก็ไม่ได้อะเนาะ
มันไม่ใช่ความผิดของเราอะ มันเป็นความผิดของเขาอยู่แล้วที่ตมเขาจะกวาดล้างอะผีน้อยค่ะ เราก็แค่